ผู้ชายคนนี้ที่หลงป่าแปดวันนะคะที่บุรีรำนะคะ
ลงไปในป่าดงใหญ่คนก็หากันแบบโอ้โหเจ้าหน้าที่เป็นร้อยชีวิต
พยายามที่จะแกะรอยลาดระเวนตามหาต่อเนื่องเลย
ก็เลยไม่มั่นใจว่าไปเกิดอุบัติเหตุในป่าจนออกมาไม่ได้หรือเปล่า
ในวันลบสอนรำหรือล้านอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
เป็นชาวบ้านฐานเจ้าป่าตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ก็ไปหาของป่าที่ป่าดงใหญ่แล้วก็ไม่กลับออกมาเลย
วันแล้วนะคะญาติก็แปลกใจ
คือในวันลบเนี่ยเคยเป็นอาสาพิทักษ์ป่าชำนาญพื้นที่ค่ะไม่น่าจะหลง
ก็เลยไม่รู้ว่าไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไปถูกสัตว์ทำร้ายอะไรหรือเปล่า
หน่วยงานมาช่วยกันนะคะทั้งอาสาสมัครทั้งชาวบ้านเป็นร้อยคนนะคะ
หากันตั้งแต่สิบสามมีนาคมยังหากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็แบ่งเป็นห้าชุดลาดตระเวนตามเส้นทางต่างๆ
ทีมแรกก็ไปแนวชายป่าใกล้บ้านนายวัลลบ
ทีมที่สามไปที่เขาลูกช้างรัศมีหนึ่งกิโลคาดว่านายวัลลภอาจจะไปตีผึ้งแล้วพลัดตกต้นไม้
ทีมชุดที่สี่ไปหาที่เขาแสลงพันธุ์ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงปืนตรงนั้นในวันที่นายวัลลภหายไป
ที่ห้าก็ลาดตระเวนตามเส้นทางเลยค่ะ
วันนี้ทีมข่าวได้ติดตามเจ้าหน้าที่ชุดที่ห้าไปนะคะ
ก็ตามหาต้นไม้ใหญ่ใกล้ใกล้บ่อน้ำลึกก็ตามที่ญาติของคนหายบอกว่า
หมอดูทำนายว่านายวัลลบอยู่ตรงนี้แต่มีสิ่งลี้ลับบังตา
เพราะนายวัลลบเข้าป่าแล้วไม่ได้ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาก่อน
บ่ายสามค่ะยุติการค้นหานะคะเพราะว่าใกล้ค่ำแล้วค่อนข้างจะอันตราย
รกทึบสัตว์ป่าก็เยอะ ตำรวจก็มีการเรียกสอบปากคำภรรยาและคนใกล้ชิดนะคะ
เพื่อถามรายละเอียดล่ะค่ะว่านายวัลลบหายเข้าไปทำไม
หายเข้าไปกับใครมีสาเหตุอะไรอื่นอีกไหม
เพราะเอาจริงแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าคือยังไม่มีใครยืนยันว่านายวัลลภหายไปในป่าจริงหรือเปล่า
ก็เลยต้องถามถึงปัจจัยอื่นด้วยค้นหากันก็ยังไม่เจอนะคะ
คนที่ช่วยกันค้นหาคือเป็นร้อยคนยังไม่เจอเลย
นี่คือภรรยาของนายวัลลบนะคะนางสาวนงลักษณ์บุญเยี่ยมอายุสี่สิบสี่ปีเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยเนี่ยค่ะคือเขาก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องออกไปหาน้ำผึ้งป่า
แต่ก็แปลกใจถ้าจะออกป่าทำไมไม่เอาอุปกรณ์เดินป่าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นมีดอุปกรณ์ตีพึ่ง
มีคนแจ้งว่าระหว่างที่สามีรับจ้างเก็บพริกมีรถกระบะเข้าไปหาหลายรอบ
มีคนสงสัยว่าเอ๊ะถูกอุ้มไปหรือเปล่าแต่ภรรยาบอกว่าไม่น่าจะใช่
สามีไม่มีศัตรูที่ไหนแต่ถ้าไปทำงานก็ต้องบอกกันสิว่าจะไปไหน
ตอนนี้ภรรยาบอกสับสนมากไม่รู้ว่าเข้าป่าแล้วหลงป่าจริงหรือเปล่าด้วยซ้ำค่ะ
เห็นว่าจะจะไปเอาสีเสียดกับน้ำผึ้งป่าน่ะเอามาให้ทางทางทาง

ได้ยินว่าประมาณนั้นถามคนที่เขาคุยกันนะนะเพราะว่าไม่ได้คุยกับฉัน
ถ้าเขาเข้าจริงเนี่ยอุปกรณ์ไม่ว่ามีดไม่ว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พวกอุปกรณ์หาพึ่งของเขาอะ ถ้าเขาไปเขาก็ต้องบอกใครสินี่เขาไม่ได้

ฉันก็ไม่รู้ไงก็อาจจะแบบว่าเอออยากจะเป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย

มีเรื่องเบาะแว้งค่ะไม่ได้มีอะไรกัน
คือกลัวว่าเพื่อนเขามารับไปทำงานหรือเปล่าเพราะว่าโทรศัพท์เขาก็ไม่ได้เอาไป
ก็คือ ก็ขอให้บอกใช่ไหม?
ขอให้บอกโทรมาบอกว่าทุกคนเขาก็เป็นห่วงเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนจริง
ด้านน้องชายของนายวัลลภบอกว่าช่วงเช้าวันที่แปดมีนาคม
เห็นพี่ชายขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อน้ำมันค่ะ
มีนาคมถึงมารู้ว่าพี่ชายหายตัวไปเพราะว่าภรรยาโพสต์เฟซบุ๊
ก็เลยช่วยกันตามหาคาดว่าพี่ชายจะไปในป่า
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เลยไม่รู้ชะตากรรมเลยจริง
ว่าทำไมถึงโอ้โหไร้วี่แววขนาดนี้
คือน้องชายบอกว่าใจหนึ่งก็คิดว่าเอ๊ะพี่ชายถูก
พาตัวไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่า
เพราะว่าปกติพี่ชายจะขี่รถจักรยานยนต์ไปหาของป่า
นำกุญแจรถไปด้วยไม่มีการเสียบคาไว้เหมือนครั้งนี้นะคะ
โทรศัพท์มือถือก็จะเอาไปนะเพื่อจะดูเวลา
แต่นี่มือถือก็ไม่เอาไปอะแล้วก็เลยติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
สอบถามภรรยาพี่ชายก็ไม่เห็นให้ข้อมูลอะไร
แล้วก็พี่ชายหายไปขนาดนี้
ภรรยาของพี่ชายไม่มาตามอะค่ะว่าเอ๊ะเจอหรือยังอะไรยังไง
พวกเรามาตามหานี่ก็คือตามกระแสฟังว่าชาวบ้านเขาพูดมาว่าร้านนี้ไปหา
ส่องไปหาสีเสียดไปหาผักหวานเราก็ต้องที่ว่าเคยไป
เราก็ต้องตามตามก่อนแต่แต่เดี๋ยวนี้นี่เราจับจุด
ไม่ถูกแล้วว่า คนนี้ไปอยู่ไหน แสดงว่าปกติเวลาแกเข้าป่าแกก็จะเอาโทรศัพท์ไปด้วยใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ไม่เอาไป โดยบอกว่าเออถูกเมียด่าก็เลยแบบตัดความรำคาญ ครับ เออครั้งครั้ง ครับมันมันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละผมว่า เมียเขา
ก็เขาเป็นคนโพสต์เองนะเรื่องที่ว่ารู้รู้ว่าว่าคนหายนะ
แล้ววันที่แปดวันที่เก้านี่เมียเขาอยู่ไหน เขาเขา
เขาเป็นโรคอะไรผู้หญิงนะเขาพอเป็นโรคแล้วว่าไปรักษาที่ที่บ้านแม่นะ
วันกลับมาเนี่ยแกกลับมาวันที่เก้าประมาณห้าโมงเย็น
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกไหมครับว่าเขารู้ไหมว่าสามีเขาจะไปไหน
ไม่รู้ครับเพราะว่าน่าจะเขาก็แค่โพสต์ว่า
สามีหายเห็นไหมมีใครเห็นไหม
นี่ก็เพิ่งมาไล่กันว่าอ้าวคนหายไปหลายวันแล้ว

คุณผู้ชมคะนายสมชายชาวบ้านนะคะ
เพราะชิ้นเนื้อที่เจอมาอาจจะเป็นชิ้นส่วนเนื้อของนายวัลลบ
หายตัวไปหลายวันเขาเก็บมาให้แบบนี้
แล้วเขาบอกว่าเจอก้อนเนื้อที่ลำห้วยในเขตป่าดงใหญ่
ติดกับที่ช้างชอบไปกินน้ำอะค่ะ
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นเหมือนอวัยวะเพศของช้างหรือเปล่า
หูตะวันไปก่อเนื้ออยู่น้ำห้อยสร้าง
ครับผมมันอยู่กลางทางสร้างเลย อันนี้ทำไมมันถึงแห้งครับคุณพี่ อันนี้ผมก็เอาไปย่างไฟครับ ผมบ่ฮู้ผมว่าแต่น้องสร้าง บ่บ่มีกินเลย ตอนกลิ่นมันเป็นไงตอน อืมเราคิดว่ามันจะเกี่ยวกับทางที่ร้านไหม นั่นแหละผมย่านย่าน ผมสงสัย ผมสงสัยผมก็เลยเอามา เขาวิจัยเบิ้ง เพราะว่า คุณผู้ชมคะมีชาวบ้านมาให้ข้อมูลเพิ่ม
ทีมข่าวกับชาวบ้านก็ไปตรวจสอบตามกลิ่นนี้นะคะ
มีกลิ่นจริงคุณผู้ชม
ก็พยายามหาต้นต่อของกลิ่นนะ ไปเจอซากขนไก่อยู่ในป่าเต็มเลย
ก็เลยยุติการค้นหานะคะ
ผู้กำกับสพนดินแดงก็เลยบอกว่าภรรยาของนายวัลลบ
ยังไม่ได้ไปแจ้งความเรื่องคนหาย ก็เลยไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ภรรยาของนายวัลลบเนี่ยแจ้งฝ่ายปกครองยังไม่ได้ไปแจ้งตำรวจ
ทางฝั่งตำรวจก็เลยยังไม่มีรายละเอียดตรงนี้นะคะ

เพราะว่ามันต้องมีเรื่องของการตรวจพิสูจน์อะไรต่างนานา
ถ้าสมมุติว่าต้องตรวจขึ้นมาจริง นะครับ จริงนะคะ